พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีเพื่อนบ้านคนนึงเขาบอกว่าเขากึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็ได้ยินเสียงแว่วในหูแบบเสียงไม่ได้ดังอะไรมากนะคะเหมือนหูแว่วอะ ครับ
บอกในโหวงตายแล้วโหวงตายโหวงคือเพื่อนบ้านโหวงตายแล้วลืมตามาเอาไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย เลย อ่า
ไปดูเพื่อนบ้านดูหน่อยที่ชื่อในโหวง ตายจริง ตายอยู่ในบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไง
บอกว่าโหวงตายแล้ว ใช่ได้ยินเสียงในหูโหวงตายแล้วโหวงตายแล้ว
ตำรวจสภพระสมุทรเจดีย์ไปตรวจสอบนะคะเนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านในซอยที่บ้านไม่มีเลขที่นะคะที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
เป็นเพิงพักอย่างเงี้ยค่ะ ในโหวงค่ะ นายวงศิลป์โพดำอายุหกสิบ แล้วเสียชีวิตมาหลายวันแล้วด้วยนะพี่อุ๋ย ไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยอะไรเลย เพื่อนบ้านค่ะนางจันอายุหกสิบเจ็ด ครับ
บอกว่าในโหวงเนี่ยอยู่ตรงนี้คนเดียวทำงานเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่แถวนี้แหละแต่ติดเหล้าหนักมากดื่มทุกวันเธอต้องคอยนำข้าวนำน้ำไปส่งให้บ่อยๆสุดท้ายที่เจอกันคือวันเสาร์แล้วเนี่ยวันนี้ หลับๆอยู่กึ่งหลับกึ่งตื่น มีเสียงแว่วมาในโหวงตายแล้วในโหวอืม งตายแล้วสะดุ้งตื่นไปดูเอาใน
ดงว่าตะหวงนี่ตาย สองวันแล้ว

แล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาบอกป้าหรือเปล่าว่าเขาตายแล้ว
เหมือนป้าแกก็เลยสงสัยเหมือนในโหวงตั้งใจจะมาบอกหรือเปล่า
ว่าตายแล้วนะให้มาดูหน่อยให้แจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยอย่างนี้นะ

เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปบันทึกเอาไว้นะคะ
แล้วก็ส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร

แล้วหลังจากนี้ก็ต้องประสานหาญาติของผู้เสียชีวิต
เพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ